เรามาดูสถานการณ์ที่มันส่งผลกระทบกับบ้านเราหน่อย
สุโขทัยเมื่อคืนนี้คุณผู้ชมโอ้โหวุ่นวายเลยค่ะ
เพราะว่าพนังกั้นน้ำมันซุดตัวมันแตกลงมาแบบนี้

คราวนี้ก็ต้องอบพยพกันโกลหนวุ่นวายเลยนะคะ
น้ำจำนวนมากมันไหลทะลักเข้าท่วมบ้านเรือ

ที่อำเภอศรีสำโรงจังหวัดสุโขทัยช่วงค่ำเมื่อวานค่ะ
น้ำล้นตลิ่งแล้วก็ไหลเชี่ยวไหลแรง
จนทำให้พนังกั้นน้ำซุดตัวลง
ขณะที่พนังกั้นน้ำอีกหลายพื้นที่ก็ซุดตัวเหมือนกันค่ะ
อย่างที่ตำบลยางซ้ายอำเภอเมือง
ตำบลปากพระอำเภอกงไกรลาศ
เบื้องต้นเนี่ยนะคะสุโขทัยเขาก็มีพื้นที่
ได้รับผลกระทบจากน้ำล้นตลิ่งเข้าท่วมห้าอำเภอ
คืออำเภอสวรรคโลกศรีสำโรงกงไกรลาศ

ทีนี้ยังต้องเฝ้าระวังต่อเนื่องไป
อีก สองถึงสาม วันนะคะ
แล้วก็ช่วงเช้าวันนี้ค่ะประชาชนก็ต้องขนของหนีน้ำ
บางจุดคนก็ต้องอบพยพออกมาอยู่ด้านนอกก่อน
เพราะว่าอยู่ที่บ้านต่อไม่ได้น้ำมันเข้ามาท่วม
ส่วนที่ตำบลยางซ้ายอำเภอเมืองน้ำจากแม่น้ำยมค่ะ
ซึ่งเป็นพื้นที่ด้านล่างของตัวเมืองสุโขทัย
มันเอ่อล้นเข้าท่วมพื้นที่สองหมู่บ้าน
ก็คือที่บริเวณหมู่๑กับหมู่๘
ท่วมบ้านเรือนชาวบ้านบางจุดสูงเมตรครึ่ง

เจ้าหน้าที่เขาก็ต้องตัดกระแสไฟฟ้า
เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุไฟรั่วไฟช็อต
ซึ่งในจุดนี้น้ำมีปริมาณมากแล้วก็ไหลแรงด้วย
วันนี้ค่ะช่วงบ่ายเดี๋ยวนายกรัฐมนตรีจะลงพื้นที่นะคะ

จะไปดูตรงประตูระบายน้ำบ้านหาดสะพานจันท

แล้วก็ก่อนจะมาสุโขทัยเดี๋ยวนายกไปที่อำเภอวังทองพิศนุโลก
แล้วก็เยี่ยมเยี่ยนให้กำลังใจพี่น้องประชาชนที่ประสบเหตุ
รวมถึงให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ทุกฝ่าย

เรามาดูสถานการณ์ที่มันส่งผลกระทบกับบ้านเราหน่อย
สุโขทัยเมื่อคืนนี้คุณผู้ชมโอ้โหวุ่นวายเลยค่ะ
เพราะว่าพนังกั้นน้ำมันซุดตัวมันแตกลงมาแบบนี้

คราวนี้ก็ต้องอบพยพกันโกลหนวุ่นวายเลยนะคะ
น้ำจำนวนมากมันไหลทะลักเข้าท่วมบ้านเรือ

ที่อำเภอศรีสำโรงจังหวัดสุโขทัยช่วงค่ำเมื่อวานค่ะ
จนทำให้พนังกั้นน้ำซุดตัวลง
ขณะที่พนังกั้นน้ำอีกหลายพื้นที่ก็ซุดตัวเหมือนกันค่ะ
อย่างที่ตำบลยางซ้ายอำเภอเมืองตำบลปากพระอำเภอกงไกรลาศ
เบื้องต้นเนี่ยนะคะสุโขทัยเขาก็มีพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากน้ำล้นตลิ่งเข้าท่วมเนี่ยห้าอำเภอ
คืออำเภอสวรรคโลกศรีสำโรงกงไกรลาศคีรีมาศแล้วก็อำเภอเมือง
ทีนี้ยังต้องเฝ้าระวังต่อเนื่องไปอีก สองถึงสาม วันนะคะ ครับ
แล้วก็ช่วงเช้าวันนี้ค่ะประชาชนก็ต้องขนของหนีน้ำ
บางจุดคนก็ต้องอบพยพออกมาอยู่ด้านนอกก่อนเพราะว่าอยู่ที่บ้านต่อไม่ได้

ส่วนที่ตำบลยางซ้ายอำเภอเมืองน้ำจากแม่น้ำยมอะค่ะ
ซึ่งเป็นพื้นที่ด้านล่างของตัวเมืองสุโขทัยเนี่ยมันเอ่อล้นเข้าท่วมพื้นที่สองหมู่บ้าน
ก็คือที่บริเวณหมู่๑กับหมู่๘
ท่วมบ้านเรือนชาวบ้านบางจุดเนี่ยนะสูงเมตรครึ่งแล้วก็ไหลข้ามถนนมา
เจ้าหน้าที่เขาก็ต้องตัดกระแสไฟฟ้าเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุไฟรั่วไฟช็อต
ซึ่งในจุดนี้น้ำมีปริมาณมากแล้วก็ไหลแรงด้วย
วันนี้ค่ะช่วงบ่ายเดี๋ยวนายกรัฐมนตรีจะลงพื้นที่นะคะ
อย่างที่จังหวัดสุโขทัยจะไปดูตรงประตูระบายน้ำ
บ้านหาดสะพานจันทร์ที่อำเภอสวรรคโลก
แล้วก็ก่อนจะมาสุโขทัยเดี๋ยวนายกไปที่อำเภอวังทองพิศนุโลก
แล้วก็เยี่ยมเยี่ยนให้กำลังใจพี่น้องประชาชนที่ประสบเหตุ
รวมถึงให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายในการช่วยเหลือดูแลประชาชนนะครับไปดู